เขามีพิธีครอบครู ค่ะ
ครอบเสียนปู่ฤษี

ทั้งคนไทยลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างชาติ

ในปู่ฤษีแล้วก็บอกว่าชีวิตเนี่ยดีขึ้นด้วย

ในตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้ว
ค่ะคือสถานที่จัดงานพิธี
ไหว้ครูครอบเสียนปู่ฤษีเหนือดวง
เสริมโชคลาภเสริมบารมี

หรือว่านายนรงโลหาเวทอาจารย์ศักดิ์ชื่อ
เป็นเจ้าพิธีลูกศิษย์ลูกหาก็มากันแน่นเลยนะคะ
ซึ่งขณะครอบเสียนก็ตามระเบียบแล้วค่ะ
มีสิทธิ์บางคนเนี่ยตัวสั่นแสดงอาการร่ายรำตามท่าทางฤษีที่ตัวเองนั้นศรัทธา
งานไหว้ครูครอบเสียรบรมครูปู่ฤษีของอาจารย์แจ้วเหนือดวงเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเขาจัดแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ
ศิษย์ลูกหาก็เลยมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
มีทั้งชาวไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็เวียดนามด้วย
ซึ่งพิธีครอบเสียรปู่ฤษีเนี่ยอาจารย์แจ้วจะทำการเดินท่ากสิน
แล้วก็พิธีกรรมเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อไล่เสนียดจันไร
อัปมงคลต่างให้หมดไปจากตัวผู้เข้าร่วมพิธี
แล้วก็เติมความสุขความเจริญให้กับผู้ที่ศรัทธา
นี่จังหวะอาการครอบเนี่ยก็หลายคนก็จะมีอาการแบบนี้ค่ะ

แล้วแต่บุคคลกันไปเนี่ยบางคนก็รำบางคนก็ตั้งทงตั้งท่า
นี่คือนางสาวอเมนะคะเป็นชาวไต้หวันค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าก่อนจะรู้จักกับอาจารย์แจ้วเนี่ยนะ
ชีวิตลำบากมากยากจนทำมาหากินอะไรก็ไม่ขึ้น
พอเข้ามากราบอาจารย์เนี่ยเธอบอกว่าเกิดปฏิหารกับชีวิต
ทำกิจการอะไรก็ดีขึ้นดีขึ้นไปหมดเลย
ปัจจุบันสามารถเดินทางจากไต้หวัน
มาร่วมพิธีไหว้ครูเป็นประจำได้ทุกปี
เพราะกิจการประสบความสำเร็จค้าขายดี
กิจการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง

ที่ได้ร่วมพิธีไหว้ครูครอบเสียนปู่ฤษีค่ะ